ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปวอร์มขากันไกลกันหน่อยนิดนึง
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวน่ารักขำขันในโลกโซเชียลกัน
เรื่องราวที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนี้นั่นก็คือช่วงของตลอดข่าว ขำ ขำ ๆ
ตลอดข่าวขำมาแล้วจ้า
วันนี้จะพาไปหัวเราะกันให้เหงือกแห้งกับคลิปกวนของคนสามวัย
ที่ไม่ว่าใครได้เห็นก็เป็นต้องขำกันทั้งนั้นล่ะครับ
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
คลิปแรกไปดูความน่ารักของน้องลูกเสือกลุ่มนี้
ที่ต้องบอกเลยว่าการจะเป็นลูกเสือได้เนี่ย
ระเบียบวินัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอ้าว

โชว์ให้คุณผู้ชมเห็นหน่อยสิว่า

มาได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ยแหม
เพิ่งจะบอกว่าระเบียบวินัยต้องมาอันดับหนึ่ง
ปะโถ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเสียชีพ
เสียสัตว์แต่ถ้าสุดจัดก็น้องๆแก๊งนี้ล่ะครับ
ผู้ใดมาถือใจแท้นอ อันนั้นละมันละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่ เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนหาจะใส่บ่ได้ เว้ามาแล้วเป็นตาอาย
มาต่อกันที่บรรยากาศในค่ายลูกเสือ

ที่อยากจะทดสอบความแข็งแรงของเชือก
กรณ์ให้เด็กได้ลองเล่นกัน

เอาเลยกูบุ๋มเอาเลยเอาเลย

ดังอีก เอาเลยกูผมเอาเลย

โอ้โห ลงไปแรงขนาดนี้เนี่ย

เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ครูจะเป็นอะไรไหมล่ะครับเนี่ย
โอ้โหเห็นแล้วก็เจ็บแทนนะเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ทำให้ลูกศิษย์ได้เห็นแล้วล่ะครับว่า
ครูน่ะของจริงไม่สมกินกุ้งไก่สมไก่กุ้งกิ๊ง
จบแล้วใครก็ได้
พาครูขึ้นจากบ่อทีครับ
ทุกความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียว
บ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตก มาถึง
คลิปส่งท้ายวันนี้สำหรับ
ใครที่เป็นขาแดนซ์
ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด

จะมาโชว์สเต็ปเท้าไฟ
วัยว่องให้หลานได้ดูกันเป็นบุญตา
จะพริ้วลิ้วลมขนาดไหน

เต้นให้เด็กมันดูหน่อยครับ
อ้าว
เป็นยังไงล่ะครับ
เรียกได้ว่าไม่ได้มาเต็มแค่ลีลาท่าทางนะ
เพราะเนี่ยคุณตาก็จัดหนักจัดเต็ม
ไม่แพ้กันทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
แถมยังพกไฟฉายของหลานสาว
เหน็บรองเท้าบูธของคุณยายข้างบ้านมาด้วย

ลีลาการเต้นเนี่ยเย้ยพี่บ่าวขนาดนี้
ก็ต้องมีไฟกันหน่อยแล้วล่ะครับ

มันไม่มีใครยอมใครจริง

คุณตามมาแบบไม่มีถอย
โยกสุดเลี้ยวเฟี้ยวจัดประหลัดบอก

งานนี้เนี่ยถ้าพี่บาวี

ยันหว่างแน่นอนล่ะครับ แหลมแหลมไหมล่ะครับ แก้วลับ
แล้วจะโดนโตลงโพนเห็นกาสนาม กาสนามมาปานกันแต่นกแคบแค่ลอยมาถือคองตกกองยองถือคองเป่าแคบแจนเป็นเอ้ยเห็นควายควายบอเห็นละแม่ละอีดำออกก่อนอีดอนนำลัง
เสือกฟาดคนดอดองขึ้นมา
โอ้โหมันมากรู้สึกแบบว่าปวดหลังแทนคุณลุงเลย
โอ้คุณก็ไม่ไกลกับคุณลุงเท่าไหร่ไง

แต่ของคุณลุงนี่เขาแข็งแรง
กำยำยังเต้นไหวทั้งคืนพริ้วเลย
อาย ไหมล่ะคุณชนะ สุดยอดสุดยอดเห็นแล้วอายอาย